ต้องบอกว่าด้วยใจรักจริงเธอก็เลยเปิด

ปล่อยเพลงแรกที่แต่งชื่อเพลงว่า
ขาวดำแล้วที่สำคัญคุณ

ตอนนี้ก็รักษาอยู่ด้วยการออกไปวิ่ง
และกินคลีนห้าวันนะคะ

รับว่ามีแฟนแล้วเป็นนักดนตรี

ใช่ค่ะก็ยังคงเป็นยังคงเป็นอยู่

แต่ก็เหมือนเราก็เรียนรู้
ที่จะค่อยดูแลสุขภาพเรามากขึ้น
หัวใจล่ะคะหลังจากโสดมายาวนาน
โอเคก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีมี มีคนคุยไหมคะ

ได้สองปีแล้วก็ โดมรู้ รู้รู้รู้รู้ค่ะ รู้จักกันรู้รู้จักกันหมด happy ดีเขาก็สนับ
สนุนเต็มที่โชคดีด้วยแหละแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรแต่ก็ดูแลกันไป
ถึงแม้จะเลิกรากันไปแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ

ข่าวบันเทิงพลอยกับเชอรี่ลาคุณผู้ชมไปก่อน